ภัยสำหรับคุณผู้หญิงที่เดินในซอยเปลี่ยวนะครับ
ตำรวจนครบานบึงกลุ่มก็ได้มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ขี่รถจักรยานยนต์
ระเวนใช้ปืนปลอมปล้นทรัพย์ผู้เสียหายในย่านบึงกลุ่ม
โดยผู้ต้องหาสารภาพก่อนที่จะลงมือนะครับ
ว่าจะกินยาอัลปราโซแลมผสมกับน้ำอัดลม

แล้วก็เลือกก่อเหตุเฉพาะสุภาพสตรี
ที่เดินอยู่ภายในซอยตามลำพัง
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ

ที่บันทึกภาพขณะที่คนร้ายสามคน

ขณะที่เดินอยู่ภายในซอยเสรีไทย หกสิบเจ็ด แยก สอง
เมื่อช่วงเวลาหกนาฬิกาสามสิบนาที
ของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ตระเวนเลือกหาเหยื่อที่เป็นสุภาพสตรี
และเดินอยู่ภายในซอยเปรียวเพียงลำพัง
โดยคนร้ายพยายามใช้มีดเข้าปล้นทรัพย์

จึงใช้ปืนปลอมลงมาข่มขู่ให้ผู้เสียหาย

ระยะเวลาผ่านไปเพียงสี่สิบนาที
กล้องวงจรปิดภายในซอยนวมินทร์ สามสิบ
ซึ่งห่างจากจุดแรกประมาณ สาม กิโลเมตร
ก็บันทึกภาพของคนร้ายกลุ่มนี้
ขณะลงมือก่อเหตุกับผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นสุภาพสตรีอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้ผู้ต้องหาเหลือเพียงสองคน
โดยใช้เวลาในการชิงทรัพย์ไม่นาน
คนร้ายก็ได้ทรัพย์สินเป็นโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
และเงินสดกว่า หนึ่งพัน บาท
หลังเกิดเหตุตำรวจสืบสวนนครบานสี่

จึงติดตามจับตัวนายพานุวัฒน์สิงห์ทงยาม
และเยาวชนชายอายุ สิบห้า ปี สองคน
ได้ที่บ้านเอื้ออาทรย่านบึงกุ่ม
โดยผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นทรัพย์จริง
โดยก่อนก่อเหตุจะกินยาอันปราโซแลม
กับน้ำอัดลมเพื่อให้เกิดความคึกขนอง
ที่สังเกตอย่างหนึ่งเนี่ยพวกนี้มักจะไปกินยา
ประเภทสี่คูณร้อยสามคูณร้อย
เห็นเจ้านี่เขาบอกว่ากินโซแลม

ผมก็เตือนหลายครั้งแล้ว
ร้านค้าร้านขายนะนี่บอกท่านรองโต้งรอง

ดำเนินการกับร้านขายยาโพโคดิล

มันจะทำให้เกิดปัญหาสังคมอย่างนี้
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการ
แทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
สั่งการให้ตำรวจแต่ละพื้นที่
จัดกำลังสายตรวจออกป้องกันเหตุอาชญากรรมในพื้นที่

จับกลุ่มร้านขายยาที่ขายยาที่มีฤทธิ์กดประสาท

เพื่อปลุกใจก่อนก่อเหตุ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน